มาช่วยกันแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าถกกันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
กรณีที่มีการโพสต์ภาพการบุรณปฏิสังขรวัดที่เป็นโบราณสถาน
วัดที่สุพรรณบุรีวัดโพธารามวัดลาวทอง
แล้วมีการใช้สีทองไปทาทับโบราณสถาน

อย่างที่วัดโพธารามเนี่ยนะที่สุพรรณบุรี
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็ปล่อยร้างเอาไว้นานมาก

ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากจะบูรณะ
เขาก็ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันเอง

เขาก็คิดว่าเออเอาสีทองไปทาก็ดูใหม่ขึ้น

คือเหมือนกับปล่อยทิ้งเอาไว้นานกว่าห้าสิบปีนะ
จะพังแหล่ไม่พังแหล่ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
แล้วปีห้าเจ็ดเขาก็เลยช่วยกันบุรณปฏิสังขร

คือการบุรณปฏิสังขรเนี่ยผมว่า
คงไม่มีใครไม่เห็นด้วย
แต่พอบุรณะแล้วเอาสีมาทาแบบ
ก็เข้าใจว่าอยากให้สวยงามเหลืองทองอร่าม
แต่พอทาแบบโอ้โหจนทองไปทั้งโบสถ์อย่างนี้
คนก็เลยไม่เห็นด้วยกันบางส่วนเหมือนกัน

โบราณสถานมันต้องงามแบบเก่าแบบของโบราณ
กรมศิลปากรก็เลยบอกว่าการบูรณะในลักษณะแบบนี้ค่ะ
เป็นการทำลายโบราณสถานด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็เข้าใจในเจตนาดีของชาวบ้านในพื้นที่
ก็อยากจะให้มันดูสวยดูใหม่
แต่จริงแล้วการจะบุรณะโบราณสถาน
ต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากรไม่อย่างนั้นผิดกฎหมาย
มันมีเรื่องของวัสดุที่ใช้รูปแบบแบบต่างให้มันถูกต้อง
โบราณที่เขาทำกันมาไม่เหมือนกับบ้านใช่ไหม

เอาบ้านเก่าทาสีใหม่
อันนี้คือลักษณะบุรณปฏิสังหรณ์แต่ทาสีใหม่
แต่ชาวบ้านเขาก็เลยถามว่าที่เนี่ยเขาทาสีทองกันมาตั้งสองปีแล้วนะ
ทำไมกรมศิลปากรก็ไม่เห็นจะว่าอะไรเลยเพิ่งจะมาว่ามาตื่นตัวเอาตอนนี้
กรมศิลปากรบอกว่ายอมรับว่าตกหล่นจริงในการสำรวจ
คลากรไม่เพียงพอที่จะไปสำรวจโบราณสถานทั่วประเทศ
เพราะว่าทางกรมศิลปากรบอกว่าตอนนี้คือไม่ใช่แค่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ไปตรวจสอบเอาจริงหลายวัดในพื้นที่ภาคกลางเขาก็ทำกันเองแบบนี้

เนี่ยค่ะเราก็ส่งคุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านในชุมชนจราเข้สามพันอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งก็เป็นชาวบ้านที่อยู่รอบวัดโพธารามหรือวัดที่ทาสีทอง
เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้ค่ะ
ว่ามีความคิดเห็นยังไงในการบุรณะในลักษณะแบบนี้นะคะ
ที่ว่าเขาจะมาเอาผิดอะไรที่ว่าเรื่องทำลายสถานที่โบราณใช่ไหม
แล้วไม่ถามพวกป้าก็หรือว่าป้าจะยอมให้คนอื่นมาทำลายเหรอ
ป้าของคนที่นี่อย่างปูสุกนี้เขาก็โตกว่าป้านะ
แล้วคนที่นี่เลยพ่อแม่กกรากอยู่ที่นี่
แล้วเราจะทำลายเพื่ออะไรแล้วจะมาทำลายอะไรกันตรงไหนถามหน่อย
แล้วถามท่านที่ว่าว่าจะทำลายเนี่ยมันมันทำลายด้วยเรื่องอะไร
แล้วเมื่อก่อนที่เราอยู่กันอย่างลำบากอยู่ที่โบสถ์พัง
ทำไมคุณไม่ถามเราสักนิดนึงเลยว่าต้องการไหมต้องการให้ช่วยอะไรไหม ขาดเหลืออะไรไหมแต่พอเราทำดีแล้วน่ะจะหาว่าเรามาทำลายแล้วของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงจะทำลายอะมันไม่ใช่นะถ้าไม่ร่วมแรงร่วมใจกันชาวบ้าน
แล้วก็คนที่มีจิตศรัทธามาช่วยสร้างช่วยทำ

ไม่ได้ใช้เลยห้าสิบปีได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์จริง

ก็คือมีคนมากราบไหว้พระประธานตรงนี้เป็นจุดอับ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มีการมาทำวัดสวดมนต์เย็น ทุกวันพระ
แล้วก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือมาใช้เป็นสถานที่ ทำบุญ
บำเพ็ญบุญในวาระสำคัญต่างๆนะครับ เนี่ยก็ใช้ประโยชน์มาตลอดกล้าพูดเลย
นักข่าวของเราก็ไปถามทางสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรี
ครับ ก็ได้รับคำตอบมาว่าการดำเนินการทางสำนักศิลปากรในพื้นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
คือเป็นชาวบ้านในพื้นที่แหละเขาก็ร่วมกันบริจาคช่วยกัน บูรณปฏิสังขรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ถ้าถามว่าทำได้ไหมตามกฎหมายทำไม่ได้
ถือเป็นการกระทำความผิดตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ครับ
หลังจากนี้ทางนักข่าวของเราก็ไปถามต่อ ไปถามท่านเจ้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธารามค่ะ
ท่านก็ตอบว่าเบื้องต้นเนี่ยทางด้านสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรีส่งเจ้าหน้าที่มาคุยแล้วนะคะ
ก็บอกว่าโบสถ์หลังนี้เป็นโบราณสถานที่ตกสำรวจ
ทางวัดก็เข้าใจว่าโบสถ์ไม่ได้เป็นโบราณสถานนึกออกไหม
ก็คือเขาปล่อยทิ้งเอาไว้จนเก่านาน
คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาสำรวจบอกว่าอันนี้ตกสำรวจ
ตกสำรวจใช่ค่ะใช้คำว่าตกสำรวจ
เขาก็เลยบุรณะเขาทำกันเอง
แต่พอมาวันนี้จะมีลักษณะมาบอกว่าอ้าวทำไมไม่ขออนุญาตอย่างนี้

เขาบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้เนื่องด้วยว่าเป็นโบราณสถานของกรมศิลป์
คือไม่สามารถที่จะแตะต้องได้แล้ว
ก็คือเขาก็ขอส่งมอบงานบุรณะทั้งหมด
แก่กรมศิลปากรดำเนินการ
หรือว่ามีบุคลากรในการบูรณะ

ก็คือต้องส่งมอบงานชิ้นนี้ให้กับกรมศิลปากรดูแล
ด้านอธิบดีกรมศิลปากรค่ะ
นายอนันต์ชูโชธก็ชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
ไปถึงกลุ่มผู้มีจิตศรัทธาที่บูรณวัดที่เป็นโบราณสถานเนี่ยนะคะ
ให้ยุติการกระทำดังกล่าวทันที
เพราะประเด็นในตอนนี้ไม่ใช่แค่การทาสีทองค่ะ
แต่ว่าเป็นการกระทำที่ผิดหลักการอนุรักษ์
เป็นการทำลายความเป็นของแท้ดั้งเดิมของโบราณสถาน
แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาต
จากกรมศิลปากรตามพรบโบราณสถาน
อธิบดีกรมศิลปากรก็เลยบอกว่าก็เข้าใจนะ
เข้าใจเจตนารมณ์อันดีของชาวบ้านที่เขาไปช่วยกันทำนะคะ
ก็มีแนวทางในการอนุรักษ์ที่เขาก็เป็นวิถีชาวบ้าน

แต่จริงแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้เป็นการทำลายโบราณสถาน
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เราเข้าไปทำด้วยเจตนาที่ดี แต่มันจะเป็นการทำลายโดยโดยเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการหรือโดยเจตนาที่ดีอะไรก็แล้วแต่ความเป็นแท้ดั้งเดิมมันหายเนี่ยการมีศรัทธาการมีแนวคิดเหล่านี้เป็นสิ่ง
ทำยังไงเรามาคุยกันก่อน อะไรได้อะไรไม่ได้ ความมีศรัทธาไม่ใช่คิด แล้วก็ดำเนินการโดยทันท่วงที บางครั้งมันจะกลายเป็นมุมกลับที่จะเป็นการทำลายด้วย

เป้าหมายตรงกันเพียงแต่กระบวนการและวิธีการ

สำนักศิลปากรทั่วประเทศตรวจสอบข้อมูลโบราณสถาน

แล้วก็ประสานไปกับทางวัดต่างแบบเร่งด่วนเลยนะคะ
เพราะเบื้องต้นรู้ว่ามีการทาสีทองทับทั้งวัด
ไม่ใช่แค่จังหวัดสุพรรณบุรี
หลายวัดทั่วภาคกลางสีอื่นก็มีใช่ไหม
ได้ข่าวว่ามีสีอื่นก็มีบ้างใช่

คนในพื้นที่เขาถามไงว่า
ที่วัดโพธารามเนี่ยเขาทาสีทองแบบนี้สองปีแล้วนะ
แล้วทำไมกรมศิลปเพิ่งจะมาตื่นตัวมาสั่งให้หยุดตอนนี้
ธิบดีกรมศิลปากรชี้แจงแบบนี้ค่ะ

ก็มีคนร้องเรียนเข้าไปตอนนี้
เขาก็ยอมรับว่าบุคลากรมีน้อย
แต่โบราณสถานมีมากดูแลไม่ทั่วถึง
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยหารือแนวทางในการ

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่า

หรือก็ต้องปล่อยให้เป็นสีทองไปแบบนี้เรื่อย
หรือจะแก้กันยังไงดี
ทาไปแล้วไงทาทั้งหลังแล้วไง

คือถ้าจะทำใหม่ให้กลับมาเป็นสภาพเหมือนกับของเก่า

มันไปสืบค้นยากแล้วว่าโบสถ์แห่งนี้เขาใช้หลังคาแบบไหน
ใช้กระเบื้องสีอะไรตรงไหนเป็นแปลนแบบไหนอะไรยังไง

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราตามให้นะครับ